คดีนี้เกิดขึ้นที่พื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
แต่ว่าตำรวจควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุได้แล้ว

หลอกว่าตัวเองเป็นเสเป็นทหาร

แล้วก็ไปหลอกคนที่เขาขับรถแท็กซี่

ถ้าได้ไปขับในสนามบินอุดรธานี
ต่อเดือนจะได้เงินเยอะกว่านั้น

คนที่ทำมาหากินเขาก็อยากได้เงินเพิ่มใช่ไหม

ก็ไม่ได้เข้าไปขับในสนามบินอุดรธานี

โทรไปโทรมาปิดเครื่องหนีไปเลยค่ะ
เท่านั้นแหละรู้แล้วถูกหลอก
เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพิเชษวงบุรี

พร้อมด้วยเสนาธิการมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสี่
แถลงผลการจับกลุ่มนายอัศจรรย์พิทักษ์วิภูบุตร

ชื่อว่านายพิชาดีขุนทศอายุห้าสิบสามปีนะคะ
นายคนนี้เป็นผู้ต้องหาทำไหมจับสารจังหวัดอุดรธานี

ซึ่งถูกจับกลุ่มได้ที่คอนโดแห่งหนึ่ง
บนถนนโพศีเขตเทศบาลอุดรธานีค่ะ
หลังจากนั้นแหละมีผู้เสียหายหลายรายเดินทางเข้ามา
ชี้ตัวผู้ต้องหาเพราะเขาก่อเหตุหลายคดีด้วยกัน
จากการสอบสวนผู้เสียหายรายล่าสุด

ว่าจะพาไปขับแท็กซี่ในสนามบินอุดรธานี
ชื่อว่านางสาวดาระตาพินิษฐมนตรีอายุห้าสิบสองปีค่ะ
เธอเป็นคนขับรถแท็กซี่ในพื้นที่อยู่แล้วนะ

นายอัศจรรย์อ้างตัวว่าเป็นทหารชื่อว่าเสเข้ม
มณฑนทหารบกที่ยี่สิบสี่เข้ามาตีสนิทก่อน
ไม่ใช่ตัวเองคนเดียวนะมาตีสนิทเพื่อนรวมเจ็ดคน
แล้วก็หลอกว่าสามารถพาเข้าไปขับรถรับส่งผู้โดยสารในสนามบินอุดรธานีได้
เพราะรู้จักกับนายทหารยศพันเอกที่ดูแลสนามบินอยู่ตอนนี้
แต่ถ้าอยากเข้าไปนะต้องจ่ายค่าดำเนินการ
มีค่าดำเนินการด้วยมีค่าตัดชุดเครื่องแบบด้วย

รวมแล้วประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อคน
หลังจากนั้นผู้เสียหายตอบรับอยากมีเงินเพิ่มขึ้นไงต่อเดือน
สมัครไปเรียบร้อยจ่ายเงินไปแล้วนะคะ
พยายามสอบถามความคืบหน้าจากนายอัศจรรย์ว่าเมื่อไหร่จะได้เข้าไปขับรถแท็กซี่
ในสนามบินเนี่ยกลับอ้างว่ายังดำเนินการไม่แล้วเสร็จ
จากนั้นก็บ่ายเบียงมาตลอดนะคะจนสุดท้ายติดต่อไม่ได้เลย
เท่านั้นแหละรู้ว่าถูกหลอกแล้วก็เลยรวมตัวกัน
คนที่ถูกหลอกเนี่ยนะคะรวมกับเพื่อนในเจ็ดคนเข้าแจ้งความดำเนินคดีค่ะ

จอดสนามบินไหมเขาบอกเออสนามบินจอดยากเขาเลยบอกว่าเขารู้จักนายทหารยศพันเอกอยู่ในสนามบิน เดี๋ยวเขาจะลองคุยให้ แล้วเขาก็ทำทีคุยโทรศัพท์ให้เราได้ยินด้วย
แล้ววันต่อมาเขาก็โทรมาบอกว่าโอเคนะ มีมีโควต้าทั้งหมดสี่คัน
จะมีค่าธรรมเนียมเข้าไปห้าพันบาท

อีกวันสองวันก็โทรมาบอกอีกว่ามีค่าธรรมเนียมเข้าสนามบินอีกห้าพันกว่าบาทแล้วอีกสองวันถัดมาก็บอกอีกว่า
มีค่าชุดยูนิฟอร์ม พันเก้าร้อยกว่าบาท
แล้วให้เราถามว่ามีใครบ้างชวนเพื่อนมา
แล้วก็ชวนเพื่อนมาสี่
นี่เฉพาะคดีที่เกี่ยวเนื่องกับการที่ไปหลอก
ว่าสามารถไปขับรถในสนามบินอุดรธานีได้เท่านั้นนะ

พอตำรวจตรวจสอบไปมีหมายจับคดีอื่นนะคะ
เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการไปหลอก
ให้เขาทำข้าวกล่องตั้งหกร้อยกล่องแล้วก็ไม่ไปเอา
เนี่ยนะคะ และวิธีการหลอกเขาก็คือมีค่าดำเนินการอีกเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายจากคดีนี้คือนางสาวปรารถนาจันทมุก
ตระกูลอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นแม่ค้ารับทำข้าวกล่อง
เดินทางมาเหมือนกันมาสถานีตำรวจมาชี้ตัวผู้ต้องหานะคะ
หลังจากแจ้งความไว้เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
นายอัศจรรย์เนี่ยอ้างตัวว่าเป็นทหารชื่อเสเข้ม
คือใช้ชื่อเดิมนะแต่บางทีก็ใช้ชื่อเสมึกคือเขาใช้สองชื่อนี้แหละ
ติดต่อสั่งข้าวกล่องและของว่าง
ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการต้านภัยยาเสพติดของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบ
มีการจัดกิจกรรมทั้งหมดการอบรมทั้งหมด
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดสามสิบวัน
เอานับไปเลยมีกี่คนสามสิบวันกี่มื้อ
รวมสรุปออกมาแล้วหกร้อยกล่อง
ราคากล่องละสี่สิบบาทรวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งโครงการเนี่ย
สองหมื่นบาทโอ้โห
คือคนทำเข้ากล่องเขาก็หวังจะได้เงินก้อนใหญ่

แต่เขาบอกว่ามีอะไรนะค่าดำเนินการต้องเสียให้เขาก่อน
ค่ะมีค่าดำเนินการนะคะบอกว่าจะต้องจ่ายให้สองหมื่นบาท
อกจากนี้นะคะเขาบอกว่าวิธีการแบ่งเงิน เจ็ดแสนสองหมื่น บาท
ก็คือจ่ายให้บริษัท ขออภัยนะคะบริษัทจะจ่ายให้
จะแบ่งเป็นเช็คเงินสดจ่ายให้สามครั้ง
แต่ย้ำเหมือนเดิมว่าจะต้องจ่ายค่าดำเนินการ สองหมื่น บาท
แม่ค้าอยากได้เงินเจ็ดแสนบาทก็ต้องจ่ายไปสิคะ
พอจ่ายเสร็จเรียบร้อยติดต่อไม่ได้ค่ะ
ให้ญาติที่เป็นทหารสอบถามข้อเท็จจริงพบว่า
โครงการดังกล่าวเนี่ยโครงการต้านภัยยาเสพติดเนี่ยมันไม่มีค่ะ
สรุปแล้วแม่ค้ารู้ว่าถูกหลอกนะคะ
นายอัศจรรย์หลังจากที่ถูกควบคุมตัวภาพเมื่อสักครู่นี้
ด้านซ้ายเนี่ยนะคะคนนั่งด้านซ้ายใส่แว่นเนี่ยนะคะ
ให้การปฏิเสธนะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
แต่จากการสอบประวัติของตำรวจ
พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยเคยรับราชการทหารยศสิบเอกที่ค่ายอดิศรสระบุรีแต่ถูกให้ออกจากราชการ หลังจากนั้นเขาไปก่อเหตุขโมยบัตรข้าราชการทหารที่เกษียณอายุ
แล้วแล้วก็เอารูปตัวเองไปติดทับแล้วก็เอาบัตรนี้ไปหลอกลวงชาวบ้าน

นอกจากนี้ยังพบว่ามีหมายจับสารจังหวัดเดชอุดม
ข้อหาแต่งกายเครื่องแบบทหารโดยไม่มีสิทธิ์
และข้อหาช่อกงที่สนวัดพระยาไกรอีกด้วยอ้าว
เป็นผู้เสียหายนะคะจำหน้าได้มองดูแล้วเอ๊ะคุ้นเคยถูกหลอกนะคะ